ปกติเวลาเราสั่งยาเภสัชกรเขาก็จะมีการกำหนดใช่ไหม
ว่าต้องจ่ายยาปริมาณเท่านี้เท่านั้น
แล้วก็ไม่เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคนั้น
เคสนี้เนี่ยเป็นกรณีที่แฟนสาวของหนุ่มคนหนึ่ง
เป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเขาได้ติดสารเสพติด
จนล่าสุดเนี่ยอาการสุดหนัก
แพทย์บอกว่าสมองพังด้วย

จนมีอาการลุกเดินไม่ได้สมองเบลอ
โดยเธอเล่าว่าตอนนี้เนี่ยแฟนเราอาการหนักมาก

แต่พอมาวันหนึ่งแฟนเอาแต่นอน

พอลุกเข้าห้องน้ำเนี่ยจะเซล้มตลอด
แฟนไม่สามารถเดินได้รักษายังไงก็ไม่หาย

แล้วก็มีอาการตาค้างเหม่อตลอดเวลาด้วยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยซูบลงไปเลยน้ำหนักลดลง เจ็ดถึงแปด กิโลแล้ว
ล่าสุดหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ

แล้วก็แชร์ไปกว่า สี่หมื่น ครั้งแล้วค่ะ

ติดต่อไปยังนางเนธนภาอรุณโอดวัย สามสิบแปด ปี
มารดาของชายวัยรุ่นที่ติดยา
เปิดเผยว่าปัจจุบันลูกชายอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
กินยาตัวนี้ตามเพื่อนมานานกว่า สอง ปีแล้ว

กินวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ด เยอะนะ
รู้โทษของยาตัวนี้บอกว่าจะเลิกกิน
แต่ว่าลูกชายเนี่ยก็จะรู้สึกทรมานแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ

จนกระทั่ง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาค่ะ
มีอาการซุดซึมเศร้า หอบเหนื่อย
แล้วก็ความจำเบลอเพ้อด้วยเวลานอนนะคะ
เดินไม่ได้แล้วก็ไม่มีแรง ผอมนะคะ ผอมลงไปเยอะเลย อืม
ซึ่งคุณหมอที่รักษาก็บอกว่ารักษาให้หายาก
เพราะสมองพังไปแล้วก็เลยพากลับมาบ้าน
เพราะไม่มีเงินรักษาลูกค่ะ
โดยจ่าพิชิตซึ่งก็เป็นนายแพทย์เนี่ยนะคะ
ก็ออกมาโพสต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวยาดังกล่าว
ที่ใช้ดีมาก แก้ปวดเรื้อรัง แก้ปวดในคนที่เป็นมะเร็ง
ใช้ในคนสูงอายุ แต่เมื่อวัยรุ่น
เอาไปใช้ผสมกับสี่คูณร้อยเป็นยาเสพติด
คนที่เสพนานเนี่ยก็จะเกิดอาการมือสั่น
กล้ามเนื้อตึงเกร็งกลืนไม่ได้
มีอาการสับสนประสาทหลอนหวาดระแวงชัก
จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ในมุมมองของเภสัชกร เภสัชกรประพล อางตระกูล
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะคะ
ว่าทางออยเคยมีมาตรการออกประกาศกำหนด
ให้มีการจำกัดจำนวน แล้วก็การจำหน่ายยาชนิดนี้แล้ว โดยเภสัชกรจะต้องควบคุมการขายยาให้กับเฉพาะผู้ที่จำเป็นเพื่อบรรเทาอาการปวดเท่านั้น
ครั้งละไม่เกิน ยี่สิบ เมตรต่อคนต่อครั้ง
แล้วก็ห้ามขายให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีด้วยค่ะ